เราเพิ่งเสนอข่าวคุณยายกับหลานที่ถูกทิ้งไว้
ที่ถูกรถทัวร์ปล่อยทิ้งนะฮะที่ระยองนะครับ
คราวนี้มีมาอีกแล้วนะครับเพราะว่ามีคนร้องเรียนในโลกโซเชียล
แล้วก็เป็นภาพลักษณะคล้ายกับภาพของคุณยายหลานที่อยู่ริมทางเท้า
นั่งอยู่ริมทางเท้าตอนสักประมาณตีสองเหมือนกันเลยลักษณะเหมือนกันเลย
แต่คราวนี้เป็นคู่แม่ลูกนะครับลูกนี้ยังเด็กอยู่เลยนะครับ
ก็ระบุว่าถูกให้ลงเลยจุดหมายปลายทางไปเกือบ สามสิบ กิโลเมตร
ฉันบอกฉันจะลงโรงพยาบาลนางรองแต่นี่คุณเลยโรงพยาบาลนางรองมา
แล้วคุณบอกถามผู้โดยสารอ้าวผู้โดยสารไหนบอกจะลงโรงพยาบาลประโคนชัย
ผู้โดยสารบอกฉันไม่ได้บอกแบบนี้ฉันบอกว่าจะลงโรงพยาบาลนางรอง
และนี่เลยมาหลายสิบกิโลไปชมคลิปของผู้หญิงคนนี้กันนะครับ
ว่าเขาจะเอาชีวิตรอดมาได้ยังไงในช่วงตีสองหลังจากที่ถูกรถทัวร์ปล่อยทิ้งไว้กลางทาง
ก่อนขึ้นรถพี่ก็บอกว่าพี่โรงพยาบาลนางรองนะคะ ปรากฏว่ายังไง
เลยค่ะคุณเลยมาถึงไหนก็ไม่รู้นี่ดูสิบริเวณรอบข้างที่หนูได้ลง
แล้วหนูเนี่ยมากับลูกแล้วมากับของ เนี่ยของเต็มไปหมดเลย
แล้วดูป่า มันสมควรไหมหนูถามหน่อยดิ หนูถามหน่อยดิหนูมากับลูกสองคนนะดูดิ
เคยพบเคยเห็นนี่แหละที่เพิ่งได้ดูข่าวไปที่ว่ารถลงปล่อยลงข้างทาง
ก่อนหน้านี้นะจะให้หนูลงข้างทางซึ่งมีแต่อะไรก็ไม่รู้
บ้านคนปิดไปหมดไม่มี ไม่มีคนอะนึกออกไหม
หนูเลยบอกว่าพี่น้องให้พี่มาลงปั๊มน้ำมันก็ได้นะ
เออที่มันมีปลอดภัยกว่านี้ ถึงถึงถึงได้เลยมาไกลขนาดนี้ค่ะ
คิดดูแล้วกัน คิดดูแล้วกัน
นี่แหละคนที่โพสต์บอกไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเอง
เธอก็ได้ติดตามข่าวสารนะก็เห็นข่าวของคุณยายหลานเนี่ย
ถูกทิ้งไว้กลางทางไม่คิดว่าฉันจะโดนแบบนี้นะครับ
ปล่อยทิ้งไว้บริมถนนในอำเภอประโคนชัย
โพสต์ข้อความว่าขึ้นครั้งแรกก็ประทับใจเลย

ระบุชัดเจนว่าจะมาลงที่โรงพยาบาลนางรอง
ไปรับตัวก็บอกชัดเจนย้ำแล้วย้ำอีก
ว่าจะไปลงที่โรงพยาบาลนางรองเป็นเส้นทางผ่านให้คุณ แต่พนักงานขอให้ตีตั๋วว่าลงประโคนชัยไว้ก่อน ค่าตั๋ว หกร้อย บาท สอง คน ผู้เป็นแม่บอกตอนนั้นไม่เป็นไร ก็คิดว่าคุยกันรู้เรื่องแล้ว

แต่คุยกับพนักงานรู้เรื่องแล้วว่าฉันจะลงที่โรงพยาบาลนางรอง
พอขึ้นรถก็แจ้งกับพนักงานในรถอีกนะ
ทั้งที่เป็นพนักงานต้อนรับเนี่ยนะครับว่าจะลง โรงพยาบาลนางรอง
แต่สรุปจ้าพอเธอตื่นขึ้นมากลางทาง
ก็สงสัยว่านี่น่าจะเลยจุดหมายปลายทางของเธอแล้ว
เขียนเล่าให้ฟังนะว่าตอนนั้นเธอก็พยายาม

วิ่งขึ้นวิ่งลงหาพนักงานต้อนรับ

ปรากฏว่าพนักงานต้อนรับหลับพักผ่อนอยู่

เธอก็ถามว่าอ้าวไหนบอกว่าจะให้พี่ลงโรงพยาบาลนางรอง
ตามที่เราตกลงกันไว้แต่พนักงานต้อนรับบอกว่า พี่คะใน
พี่บอกหนูว่าพี่จะลงโรงพยาบาลประโคนชัยไงคะ เป็นการเข้าใจผิดกันหรือเปล่าแต่ตัวผู้เป็นแม่เนี่ยก็ย้ำบอกพี่บอกหนูว่าพี่จะลงโรงพยาบาลนางรองแล้วนี่มันเกินมากี่กิโลแล้วคะอืม ค่ะ
สรุปแล้วเกินมา สามสิบ กิโลนะครับ
ตอนแรกพนักงานของรถทัวร์จะให้ลงข้างทางที่มืดและเปลี่ยวนะครับ
ตอนนั้นเป็นเวลาตีสองกว่าแล้วเธอเลยบอกว่า
งั้นไปลงที่ปั๊มน้ำมันก็ได้ที่พอจะมีแสงสว่างบ้าง
จากนั้นคนขับรถทัวร์ก็ให้เธอลงที่หน้าปั๊มน้ำมันจริง

ที่เธอกับลูกจะหิ้วกระเป๋าใบใหญ่สองใบข้ามถนน

โชคดีที่โทรติดต่อให้สามีมารับที่หน้าร้านสะดวกซื้อได้
นี่ลูกชายที่รออยู่เนี่ยลูกชายนี้นะ
ตัวร้อนไม่สบายแล้วนะครับ
อยากถามว่าหากไม่มีสามีมารับเธอกับลูกจะเป็นอย่างไร
ชีวิตในยามค่ำคืนในยามที่เปลี่ยวแบบนี้
เสียเวลาเสียเงินแล้วก็ยังเสียความรู้สึก

เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบนะครับ
แล้วก็ลงโทษเหมือนกรณีของยายหลานที่ถูกรถทัวร์ทิ้งไว้ที่